พาไปที่วัดบ้านไร่กันหน่อยนะคะเขามีของมาแจกกันค่ะ
เป็นพิธีพุทธาพิเศษเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นพินัยกรรมจำนวน แปดหมื่นสี่พัน เหรียญนะคะ
ก็ตั้งใจว่าจะแจกฟรีในพิธีวางดอกไม้จันทร์ค่ะ
เมื่อวานนี้ที่สาราการประเรียนวัดบ้านไร่ตำบลกุฎพิมานอำเภอด่านขุนทด
จังหวัดนครราชศรีมา พระราชศรีมาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา
ได้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และว่าที่ร้อยตรีนิรันดร์ดุจจานุทัศน์
รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาเป็นประธานฝ่ายคาราวาส
ร่วมกันประกอบพิธีพุทธาพิเศษเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
รุ่นพินัยกรรมให้เป็นที่ระลึกพิธีถวายเพลิงสรีระธาตุขัน
พระเทพวิทยาคม โดยมีหลวงพ่อกันหาสุกาโม
เจ้าอาวาสวัดป่าทรัพย์ทวีธรรมารามเป็นผู้เจิมและจุดเทียนชัย
นอกจากนี้ยังมีพระเกจิชื่อดังร่วมปลุกเสกด้วย
หลวงพ่อจอยชินวังโสพระครูวิสุทธิวิทยาคม
หรือหลวงพ่อทองสุทธศรีโลวัดบ้านไร่ ซึ่งทั้งสองรูปก็ถือว่าเป็น
และยังมีหลวงปู่จือพนุษมุตโตวัดเขาตาเงาะอุดมพรจังหวัดชายภูมิด้วย
ก็ใช้เวลาปลุกเสกกว่าสองชั่วโมงค่ะ
โดยนายสวนชินโกศีประธานชมรมพระเครื่องเมืองย่าโม
ผู้ที่คิดจัดสร้างวัตถุมงคลครั้งนี้ก็บอกว่า
เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธรุ่นพินัยกรรมครั้งนี้เนี่ย
จัดสร้างทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน เหรียญ
เป็นเหรียญทองแดงรมดำแจกในพิธีวางดอกไม้จันทร์
เมนลอยวัดบ้านไร่ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้เท่านั้น
ก็เหมือนกับการแจกของชำรวยในงานศพนั่นแหละค่ะ
ยืนยันนะคะว่าไม่มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง
ไม่มีการเช่าบูชาแต่อย่างใดค่ะ
ให้ช่างเขาผลิต ว่าเหรียญที่ระลึกในการพิธีถวายเพลิงสรีระสังขารก็จะแจกใจเฉพาะที่มาทำบุญที่วัดบ้านไร่นครราชสีมาที่อื่นก็คงไม่ไปถึงวัด
ที่ยี่สิบเก้ามกราคมหกสอง ทั้งวันจะแจกประมาณ หลายหมื่นเหรียญ มากกว่าสามหมื่นเหรียญ แจกที่ท่านเท่านั้นเพื่อเป็นการระลึกนึกถึง บุญคุณของท่านที่มีต่อลูกศิษย์

ในส่วนของการปรับภูมิทัศน์และสถานที่

ตอนนี้ดำเนินการไปกว่าร้อยละเก้าสิบแล้วค่ะ
ก็คาดว่าน่าจะเสร็จทันเวลาอย่างแน่นอนนะคะ